ต้องบอกว่าเป็นพระเอกแล้วก็เป็นนักร้องนำหน้าใหม่นะที่กำลังมาแรงสุดค่ะ
สำหรับน้องจุ้ยนิธิชัย จากหมอลำคณะศรีเอ่ออีสานนครศิลป์
จำกันได้ไหมคะน้องเนี่ยเคยมารายการของเราด้วย
แล้วก็มาฝากผลงานกับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ

ไม่ใช่คุณ จ๋านี่ พระเอกหมอลำนะ เออคุณผู้ชมนะคะและนี่เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไปยินดีกับน้องหน่อยดีกว่าหล่อทั้งคู่หล่อทั้ง คู่ โอ้ หมอลำเอ อ

โดยเฟซบุ๊คของน้องค่ะก็ได้โพสต์ไว้แบบนี้นะคะ
เลิกงามยามดีมารับไอ้ตีบน้อยกลับบ้านเรา
เขาชื่อรถเขาชื่อไอ้ตีบน้อย

ไอ้เต้านี่ก้อนแรกของชีวิตน่าเอ็นดู
ขอบคุณครอบครัวเพื่อนร่วมงานที่ฮักจุ้ย
แล้วก็พี่แฟนคลับทุกคนเลยที่ช่วย support จุ๋ยค่ะ

สัญญาจะตั้งใจทำงานให้ดียิ่งขึ้น
ให้ทุกคนภูมิใจในตัวจุ้ยนะครับ

ของน้องก็แล้วกันยินดีด้วยนะคะ

แต่ที่เราโฟกัสมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
แน่นอนรถใหม่ป้ายแดงแจงแวงขนาดนั้น
อุ้ยพี่แจ๊คมีเลขแปดอีกแล้วนะคะ

นะคะในข่าวนี้มันมีเลขแปดอยู่คุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เป็นรถคันแรกของน้องด้วยค่ะ
ถึงเป็นหนี้ก้อนแรกก็ถือว่าเป็นหนี้ในการใช้ทำมาหากินก็แล้วกัน

ขับรถเรียกทรัพย์ได้มากกว่านี้อีกนะฮะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ